ไหนๆพูดถึงเรื่องคุณเศรษฐาทวีสินก็ต่อเลยแล้วกันคุณผู้ชม

สิบอะแล้วนี่นี่เริ่มหนึ่งเองอะ

คุณชูวิทย์ก็เดินหน้าต่อเนื่องเลยครับ
เมื่อคืนนี้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าราคาจริง
แต่ปั่นราคาสูงกว่าเกือบสิบเท่า

ที่ดินแปลงที่แสนสิริซื้ออยู่ในนามบริษัทจำกัด
เมื่อเลิกบริษัทคืนทุนให้ผู้ถือหุ้นตารางวาละ

ตารางวาละ สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท

ที่ประเทศไทยเคยมีการซื้อขายที่ดินมา
นายเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการบมจแสนสิริในขณะนั้น
ราคาปั่นขึ้นสูงขนาดนี้

แต่ใครได้กำไรลองเดาดู

ก็ต่อเนื่องจากช่วงบ่ายเมื่อวานที่คุณชูวิทย์
เอาหลักฐานไปยื่นให้กับอธิบดีกรมสรรพากร

นายกเพื่อไทยครับแล้วก็บริษัทแสนสิริ
ซึ่งณตอนนั้นคุณเศรษฐาก็เป็น

เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งราคาสูงตารางวา

คุณชูวิทย์เขาบอกว่าเข้าข่ายปั่นราคา
เพื่อเลี่ยงภาษีหรือไม่

ก็แนะนำนะให้คุณเศรษฐา

ของพรรคเพื่อไทยเพราะมีเรื่องให้

ดีกรมสรรพากรครับ คืออะไรครับ

คนจะเป็นนายกมีครั้งเดียวในชีวิต
ตกสวรรค์นะเศรษฐา

อสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่ง
ของประเทศไทยอย่างแสนสิรินะครับ
จะไม่รู้เชียวหรือว่าวิธีการโอนสิทธิ์แบ่งเป็นสิบสองวัน
วันและคนสิบสองวันสิบสองคน
จะไม่เข้าวิธีการหลีกเลี่ยงภาษี
คุณชูวิทย้ำว่าการแฉทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนายเศรษฐาเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ไม่ใช่แค้นส่วนตัวอะไรแต่คุณชูวิทย์ทำเพื่อประเทศชาติ
หากย้อนไปช่วงเพื่อไทยหาเสียงโค้งสุดท้าย
คุณชูวิทย์บอกผมเองก็สนับสนุนพักเพื่อไทยและนายเศรษฐาด้วยนะ
มาดูฝั่งพักเพื่อไทยอย่างคุณอนุสรเอี่ยมสะอาดครับ
สสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย

ซึ่งน่าจะมีคนดูหรือพวกเราเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า
เอ๊ะที่คุณชูวิทย์มาเคลื่อนไหวแบบนี้

แล้วการแฉแบบนี้เปิดเผยข้อมูลแบบนี้เนี่ย

อย่างไรก็ตามครับมองว่าการตรวจสอบเนี่ยก็เป็นสิทธิ์
และมั่นใจว่าคุณเศรษฐามีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูล

อวยพรวันเกิดพลเอกประวิทธิ์

อันนี้รู้สึกจะไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจ

ลองพิจารณาดู
เพราะตอนนี้ข้อมูลมันหลั่งไหลมาจากหลายทิศทางเหลือเกิน
ใช่แล้วก็เรื่องอาการป่วยของคุณชูวิทย์นิดนึงละกันค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่วันนั้นรู้เนอะ
ตอนแถลงข่าวครั้งแรกแล้วก็บอกว่าผมเพิ่งไปทำคีโมมา

คือคุณชูวิทย์ก็บอกว่าหมอบอกกับผมว่ามีเวลาเหลืออีกแปดเดือน
คือคุณชูวิทย์เป็นมะเร็งระยะที่สามนะคะ

คุณอาจจะคิดถึงผมในวันที่ผมไม่อยู่
อาจจะรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปแต่วันรุ่งขึ้น
ทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
นี่ยังดีนะเนี่ยที่ผมมาคุยกับคุณ
ดีกว่าบางคนด้วยซ้ำที่เปิดมา

คือเหมือนกับคุณชูวิทย์เขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ช่วงสุดท้ายของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน

ผมเลือกที่จะมีความสุขในแบบนี้นะคะ
อีกประเด็นนึงคือคุณอนุสรเอี่ยมสะอาดก็บอกว่า
สิ่งที่คุณชูวิทย์ทำเนี่ยเป็นการอะไรนะ
ตัดเตะตัดขานิด ก็หมายถึงเสียนิด ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินเพื่อชุบชีวิตใครหรือเปล่า